มาดูเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างโยมกับพระฮะ
ตีหัวพระเลือดอาบไหลลงมาหยดลงบนจีวรเลย
คือเห็นภาพนะคะพระสงฆ์ท่านก็เป็นพระสงฆ์สูงอายุแล้ว
สงฆ์สูงอายุแล้วนะครับแล้วก็ถูกตีศีรษะ
เพราะเหตุเรื่องของสุนัขเห่าโยม
โยมไม่พอใจสุนัขของพระจึงด่าหมา
หมาพระถามจะไปด่ามันทำไมไปด่าหมาทำไม

สักพักถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาไม่พอใจ

โดยพระทิพย์ชายุวุฒโธอายุเจ็ดสิบสองปี
ท่านสูงอายุแล้วนะเป็นพระลูกวัดวัดสมรโกรธ
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรี
เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสดูที่ศีรษะท่านสิ

ผ้าก๊อตที่ติดกับรอยเย็บ
บอกว่าถูกนายวัชระจันลีอายุ สี่สิบสาม ปี
คนขับรถร้านจำหน่ายหีบศพแห่งหนึ่งเนี่ย
ขึ้นไปบนกุฏิก่อนที่จะชกต่อยเข้าที่ใบหน้า
และใช้ไม้ตีศีรษะจนอาตมาหัวแตกเลือดหยดเลยนะฮะ
จากการสอบถามสอบปากคำพระทิพย์
พระทิพย์ให้การนะครับว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นายวัชระก็ขับรถมาส่งพระที่วัด
น่าจะเป็นการนิมนต์พระไปรับกิจสงฆ์ที่บ้านญาติโยมเสร็จ
แล้วก็มาส่งพระที่วัดเนี่ยนะครับ
ส่วนพระทิพย์ก็อยู่ที่วัดอยู่แล้ว
ปรากฏว่าเมื่อรถมาจอด
นายวัชระกำลังส่งพระอยู่
ถูกสุนัขที่พระทิพย์เลี้ยงไว้เห่า
ทำให้นายวัชระไม่พอใจก็ด่าสุนัขด่าหมาไปเลยฮะ
พระทิพย์จึงบอกไปว่าจะไปด่าสุนัขทำไม
ท้ายที่สุดเกิดเหตุชกต่อยกันก่อนที่จะเกิดเหตุตีศีรษะกันนะครับ
โมโหเขาก็ขึ้นไปต่อยอาตมาที่ที่หน้า ต่อยทีเดียวที่หน้า ใช่ต่อยบนกุฏิเลย นะแล้วก็อาตมาก็จะคว้าไม้ตีเขาใช่ไหมอย่างเงี้ย ต่อยทีหลวงพ่อ ต่อยบนกุฏิใช่ไหม ครับ
เขาก็วิ่งหนีเขาก็ลงมาข้างล่างก็เอาไม้มาตีมา
ก็คือเขาขึ้นไปต่อยหลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อก็เลยเอาเอาไม้เพื่อจะตีป้องกันตัวแต่ไม่ทันได้ตีใช่ไหม เขาก็วิ่งกลับลงไป เอาไม้ข้างล่างลงมาตีหลวงพ่อ สาเหตุมาจากอะไร ไม่ทันได้ตี เขาไปคว้าไม้คว้าไม้ ใช่
สาเหตุเกิดจากหมาเนี่ยหลวงพ่อบอกนะฮะ
แต่หลวงพ่อก็บอกไปด่าทำไมหมา
มันฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ

ได้ไปทำแผลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
คุณหมอเย็บแผลกี่เข็มรู้ไหมคุณ
เข็มแผลใหญ่เหมือนกันฮะ
ขออภัยที่ไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
คุณหมอเย็บแผลสิบหกเข็ม
แล้วก็ท่านเองก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางมาแจ้งความไว้ด้วยนะครับ
ด้านพันธ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบสได้ให้พนักงานสอบสวน
ทำหนังสือส่งตัวพระทิพย์ไปตรวจร่างกายอีกครั้ง
เพื่อขอรายงานความเห็นจากแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
พร้อมทั้งสั่งการให้ตำรวจสืบสวนติดตามจับตัวนายวัชระ
มาดำเนินคดีเรื่องนี้ก็สะเทือนสังคมเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าธรรมดาเราเห็นพระเห็นเจ้าเนี่ย
เราก็จะยกมือแล้วเห็นผ้าเหลืองเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะฮะ
พระท่านจะว่าอย่างไรเราก็ยกมือสาธุครับ